สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสุภัสราครับ สวัสดีค่ะคุณชนะ
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าววันศุกร์แล้ว
อาการมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่คุณชนะค่ะ ใช่แล้วไงก็บอกอยู่นะว่าวันศุกร์น่ะมันอาถรรพ์
อาถรรพ์ยังไงคะ เอ้าก็ยังไม่ทันจะหมดวันเฮ้ยคอแห้งคอแห้งแบบคนคอแห้ง
อยากได้อะไรสดชื่น ดื่มเข้าไปคุณผู้ชมครับดูพวกเราก็สดชื่นเหมือนกัน น้ำเปล่าค่ะ
อย่าลืมส่งข้อความไลน์มาคุยกันด้วยจะได้สดชื่นสนุกสนานไปพร้อมกัน
แชร์ข้อมูลกันค่ะ ครับส่วนเรื่องนี้นะครับไปดูกันหน่อยเขาว่าเป็นปัญหามหาชน
ยังไง อู้ใช่เลย คุณ เรื่องที่จอดรถ โอ้ โหคือมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งครับ
เรื่องของเรื่องมีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถมาหวังจะเข้าไปจอดรถแทนที่รถอีกคัน
แต่รถคันนั้นเขาจอดอยู่เนี่ยเขาคุยโทรศัพท์ไงลักษณะก็ใช้เวลาอยู่พักหนึ่ง
คนคนนั้นเขาเลยหัวร้อนทำไมไม่ออกแต่ปัญหาคือที่จอดอื่นก็มีทำไมไม่ไปจอดล่ะครับ
มันไม่เกี่ยวหนูคุยธุระในโทรศัพท์อยู่ค่ะ ไม่เป็นไรแต่นานมากอะเขาจะไม่ขึ้นเลยก็แกล้งผมอีก หนูไม่ได้แกล้งหนูคุยโทรศัพท์อยู่หนู หนูนายยังเด็กมากรู้ไหมว่าผมจอดรอตั้งนานกดแกยังไม่กล้ากดกดแก ไม่ใช่ค่ะที่จอดรถก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ นี่ไหนไหนจอดไหนชี้ให้ผมหน่อยตอนนี้มันหมุนไม่เข้าไงคุณยืนอยู่ตรงนี้ไง แล้วก็ทำไมไม่ออกล่ะ เอ้าหนูขึ้นรถไปแล้ว
เป็นอะไรคะ เอามามามาเอาหนูจะแจ้งความมาเรียกตำรวจมา ไม่แจ้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็น่าจะใคร หนูไม่ได้จะแจ้ง เอาหนูถ่ายไว้อยู่ดีๆมาด่าหนูได้ยังไง
ผมด่าอะไรคุณ ผมด่าอะไรคุณ ใช่ค่ะรถมาจอดรถขวางหนูเนี่ยหนูจะออกหนูก็ออกไม่ได้
ที่จอดรถเนี่ยก็มีค่ะ ผมด่าอะไรคุณ คุณตอบมาว่าผมด่าอะไรคุณ
จะพูดจาอะจอดรถฝั่งหนูถูกไหมคะ ผมนาอยู่ตรงนี้จอดตั้งนาน
จริงคลิปยาวกว่านี้นะตัดไปดูสั้น
บางช่วงบางตอนนะเนาะคือเหตุการณ์เนี่ยเกิดที่ตลาดนัดปากซอย
เธอบอกว่าเธอมาตัดผมที่ตลาดนัดปากซอยหาทัยราช
กำลังจะเดินมาขึ้นรถนั่นแหละแล้วก็มีผู้ชายเสื้อขาวน่ะ

ไม่ได้บีบหาเรื่องอะไรหรอกประมาณว่าเตือนนะจะออกใช่ไหม
จอกใช่ไหมเดี๋ยวผมขอจอดต่อนะ ค่ะ
แต่พอเธอมานั่งในรถปั๊บเธอก็ขอพิมพ์โทรศัพท์
พิมพ์ข้อความหาแฟนหน่อยว่ากำลังจะออกไปแล้ว
จู่ผู้ชายคนนี้เขาก็เลี้ยวรถเข้ามา
โอ้โหแล้วเขาจอดอย่างเงี้ไม่ยอมให้ไปไหนเลยอะครับ
ขวางหน้าเลยเนอะ เออเนี่ยฮะ
แล้วพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างนี้นะ
สักพักหนึ่งก็เดินลงมาจากรถ
แล้วก็มีการโต้เถียงอย่างในคลิปนี่แหละครับคุณสุพัสราครับ
อ่าแล้วนอกจากนี้นะเขาก็ยังลักษณะพูดจา

ไปแจ้งตำรวจใช่ไหมคือลักษณะท้าทายกันนะคะ

บอกว่าก็ยังดีนะ
ในคลิปเนี่ยจะมีผู้หญิงอีกคนนึงค่ะมาคอยห้าม
บอกว่าใจเย็นพี่ใจเย็น
แล้วบอกว่าในตลาดน่ะมันมีที่จอดรถอีกตั้งหลายที่
เอ้าแต่เขาก็ไม่ยอมไปจอดนะคะ
สุดท้ายเรื่องนี้จบตรงที่ชายคนนี้ยอมถอยรถให้เธอออกไป
สรุปก็คือต่างคนต่างแยกย้ายไม่มีเหตุรุนแรงแต่อย่างใดค่ะ
เอาเนี่ยแหละครับก็เป็นเรื่องการโต้เถียงกันเรื่องที่จอดรถอีกแล้ว
มันมีมากมายหลายประเด็นแหละครับแต่อย่างนี้ละกันเนอะ
มีน้ำใจให้กันแล้วก็ใจเย็นเนี่ยดีที่สุดครับ
อ่าใจเย็นกันนะคะเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบมันก็จะเกิดแบบนี้แหละค่ะ
เอาทีนี้คุณผู้ชมคุณชนะคะน้ำกับไฟเขาอยู่ด้วยกันได้ไหมอะ
ไม่ได้นะถ้ามีน้ำไฟมันก็ไม่ติดอะส่วนใหญ่อะ
แต่หนองน้ำที่จังหวัดเชียงรายค่ะมันมีไฟลุกขึ้นมาจากน้ำค่ะ อะไรครับ
ท่านผู้ชม ไฟไหม้ในน้ำครับผม

แปลกไหมมันแปลกนะ เออมันแปลกนะแต่ไม่มีใครลืมเปิดแก๊สไว้ใต้น้ำเนาะ แก๊ส
มีแก๊สใต้น้ำเหรอ ไม่มีไม่มีแต่ลักษณะมันเอ๊ะมันมันมีคราบอะไรลอยอยู่ข้างบนด้วยนะ

ผู้ชายคนนี้เขาไปเจอเหตุการณ์นี้เขาไปถ่ายแล้วก็ลงติ๊กต๊อก

บอกว่าเกิดเหตุไฟไหม้ในหนองน้ำที่เชียงราย
ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดขึ้นได้ยังไง
สถานที่นี้ก็เป็นหนองน้ำแห่งหนึ่งล่ะค่ะ
ทีนี้เราได้คลิปคลิปนี้ ไปถามผู้รู้น้ำรัว

อาจารย์ออสรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อาจารย์ออสบอกแบบนี้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ
เพราะว่าใต้หนองน้ำมันมีการทับถมของซากพืชซากสัตว์ครับ
จนเกิดเป็นก๊าซไข่เน่าผุดขึ้นมาจากน้ำ
แต่ก๊าซเนี่ยจะกลายเป็นเปลวไฟได้ก็ต้องมีก๊าซออกซิเจนรอบผิวน้ำด้วย
เพราะว่าความร้อนมากพอก็จะทำให้ติดไฟ
ซึ่งอาจารย์แกบอกว่าจริงมันน่าจะเกิดจากฝีมือมนุษย์เนี่ยที่จุดไฟนั่นเองล่ะครับ
อ้าวไปฟังเสียงอาจารย์ค่ะ
ดการณ์ธรรมชาตินะครับที่มีการ์ดจากใต้หนองน้ำหักโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำนะครับ
แล้วก็มีเปลวไฟติดนะครับ
ไฟติดเนี่ยก็คือมันจะต้องมีมนุษย์ทำขึ้นแน่นอนนะครับ
เพราะว่าหลักการในการเกิดไฟนี่จะมีอยู่แค่สามอย่างนะครับ
ก็คือมีเชื้อเพลิงก็คือก๊าซที่มันผุดขึ้นมาจากน้ำ นะฮะ
อันที่สองก็คือมีออกซิเจนก็คืออากาศที่อยู่รอบๆ
อันที่สามก็คือจะต้องมีคนจุดไฟนะครับ

แต่ก่อนไฟติดก็คือต้องมีการจุดไฟแน่นอน
สรุปตามคำพูดของอาจารย์นิดนึงนะคะ
ก๊าซสามารถเกิดขึ้นได้ใต้น้ำ
แต่ไฟที่มันเกิดขึ้นอาจารย์บอกว่าอาจารย์มองนะอาจารย์มองว่าเกิดจากมนุษย์นี่แหละ
ใครสักคนนี่แหละเอาไฟไปจุดมัน

คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้กันบ้าง
ยืนยันคอนเฟิร์มเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นที่เชียง

แต่เล่นไปทำลายสารพระภูมิแถวนั้นโอ้โหหลายจุดหลายที่เลยล่ะครับ

โอ้โหเนี่ยครับปั่นจักรยานมาแล้ว

ขวางตานัก พุ่งมาเลยไม่พูดพร่ำทำเพลง นี่แน่ นี่แน่ เอา พุ่งมาเลยเนาะ
สารแรกผ่านไปสารสองสารสามค่อยผ่านไป
คือไม่ใช่แค่สารเดียวไง โอ้โหเล่นทำลายศาลพระภูมิแถวนั้นน่ะเยอะเลยครับคุณผู้ชมครับ อืม
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะครับที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่บ้านน้ำลัดหมู่สามตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
คนคนหนึ่งที่เป็นผู้เสียหายก็คือเจ้าของร้านขายของชำที่เป็นหนึ่งในเคสที่โดนพังสารพระภูมิเนี่ย
เขาคงสงสัยแหละเพราะตื่นเช้าขึ้นมาเอ๊ะทำไมมันสารมันล้มอะ
แล้วตัวเขาก็ลุกขึ้นมาดูเอ้าสารล้มจริงแต่มันไม่ได้มีร่องรอยรถอะไรมาชน
เขาก็เลยต้องไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เห็นแหละครับว่ามีผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานมาผลักสารพระภูมิล้มแล้วก็แตกกระจายแบบนี้
โอ้โหเจ้าที่เจ้าทางท่านคงจะเคืองโอ้โหเล่นทำอย่างนี้แล้วเจ้าที่เขาจะไปอยู่ที่ไหนกันเลยเนี่ย
แล้วเนี่ยกล้องวงจรปิดก็มีอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ผู้เสียหายเขารวมตัวกันไปแจ้งความที่สภแม่ยาวเอาไว้ฮะ
คุณตำรวจได้ยินแบบนี้รับเรื่องทันที
คุณตำรวจบอกเดี๋ยวจะไปหาตัวมาให้เลยเพราะสารพระภูมิที่สถานีตำรวจก็โดนเหมือนกัน
ที่สถานีตำรวจก็โดนเหรอ ใช่
อะไรอะ สารพระภูมิของสถานีตำรวจก็โดนสารพระภูมิอู่ซ่อมรถห่างจากร้านขายของชำร้อยเมตรก็โดน
เอาอย่างนี้ละกันค่ะล่าสุดเนี่ยก็คือตามเจอแล้วนะว่าผู้ชายคนนี้ที่ปั่นจักรยานมาล้มสารพระภูมิอยู่ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง
แล้วก็รู้ข้อมูลด้วยทำลายสารพระภูมิของห้องเช่าที่ตัวเองอยู่อีกเหมือนกัน ทำลายของตัวเองเสร็จแล้วไปทำลายของคนอื่นเขาเนี่ยนะ
ใช่และตอนนี้ไม่จ่ายค่าเช่าเจ้าของเขาก็ไล่ออกไปแล้ว
เอออันนี้เป็นข้อมูลนะเป็นข้อมูลของผู้ชายคนนี้นะคะ ลำพังแค่ไม่จ่ายค่าเช่าไม่มีที่อยู่ก็แย่แล้วนะ
ไปทำลายข้าวของอีกเพิ่มปัญหาให้ตัวเองอีกนะแล้วเขาบอกว่ายังมีอีกหลายพื้นที่ในจุดใกล้ๆเคียงกันเนี่ย
ถูกทุบทำลายสารพระภูมิเหมือนกัน
เขาก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินนะสารภูมิเนี่ยนะใช่ค่ะ
โอ้โหเอาไปทำอย่างนี้ไม่ได้นะ

ไม่เกี่ยวหมอปลาบอกไม่เกี่ยว

เอาข่าวต่อไปค่ะพี่อาสาดับเพลิงนะคะ
เขาบอกว่าเขาไปเจอลักษณะควันมันเหมือนรูปคนเลย
อยากจะให้คุณผู้ชมดูแล้วก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาในไลน์นะคะ
ว่าคุณผู้ชมเห็นผู้ชายสองคนนั่งอยู่ในที่เกิดเหตุเพลิงไหม้หรือเปล่าคะ
เออ

เขาบอกว่าดูคุณดูดีนะคนที่ถ่ายนะ
ดูดีนะมันเหมือนมีคนสองคนนั่งโก๊งเล่ากัน

จะคิดไปในทางนั้นแต่โอเคเป็นรูปคนคล้ายอยู่

ตรงไหนขวดเหล้า ตรงไหนแก้ว

เออใช่ไหมเออเราก็อยากจะดูให้มันเหมือนเหมือนกันอะ

แต่แบบเราอยากจะเห็นให้มันเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วตรงไหนล่ะ

อีกคนนึงนั่งหันข้างเขาว่าอย่างนั้น
เอ้าแล้วมีบางคนบอกมีเด็กผู้หญิงยืนอยู่ด้วย
เอ้า ไปกันใหญ่แล้วเออ

นี่เราลองทำแบบว่าร่างออกมาเป็นภาพให้ดู

เออเพราะบางทีเราเห็นแบบผ่านเราดูไม่ออก

เรื่องนี้ครับเราก็ไปถามนายธนิสรประสันทวงศ์นะครับ

คนนี้เป็นอาสาสมัครร่วมกับตันยู
แล้วก็เป็นอาสาบรรเทาสาธารณภัยนะครับ

เขาเล่าว่าเมื่อกลางดึกของคืนวันที่
พฤศจิกายนที่ผ่านมามีเหตุเพลิงไหม้อาคาร
หลังวัดคู่สร้างที่อำเภอพระสมุทรเจดี
ไฟไหม้ที่ห้องพระครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่อาสาเขาก็ไปช่วยกันดับไฟอะเนาะ
หลังจากเพลิงสงบเขาก็ไปถ่ายภาพ

แล้วก็ได้ภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นมาล่ะครับ
คือตอนแรกที่เขาถ่ายภาพมาเขาบอกว่าเขาไม่ได้สังเกตอะไรนะ
เขาส่งภาพนี้มันเป็นภาพลักษณะการเก็บหลักฐานใช่ไหม
เขาส่งไปให้ทีมงานทีมงานส่งกลับมาเลย
ดูดีๆสิ มันเหมือนมีคนพอเขาเพ่งพินิจดูดีๆแล้ว เออ
อุ้ยมันเหมือนมีคนนั่งโก๊งเหล้ากันอยู่จริง
มุมหนึ่งเขาก็บอกว่าอาจจะเป็นแค่กลุ่มควันที่รวมตัวกันตามปกติแต่อีกใจ
ก็รู้สึกมันก็หลอนเหมือนกันนะก็คือคิดตามเขานั่นแหละ
แต่ในวันเกิดเหตุเขาบอกว่าก็ที่เกิดเหตุมันไม่มีใครเสียชีวิต
มันไม่น่าจะเป็นวิญญาณนี่ก็เป็นความคิดของเขานะคะ
แต่ตอนนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาว่ามันเป็นวิญญาณหรือเป็นแค่ควันนะ
ร่วมด้วยช่วยกันหาคำตอบไปถามคนคนนี้อาจารย์ออส
อาจารย์ออสอีกแล้ว อาจารย์ออสอาจารย์ประจำภาควิชาเคมี
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เจอกันเป็นประจำ จาน ออสอยู่กับ ไทยรัฐทีวี ประจำอยู่แล้ว อะไร ต่างๆนานานะครับ ซึ่งอาการลักษณะ

อาจารย์ออสบอกว่ากลุ่มหมอกควันที่เห็นเนี่ยนะฮะ
มันน่าจะเป็นเรื่องของการจินตนาการกันไปเองของคนเรานี่แหละ
แล้วอาจารย์เขาเรียกอาการแบบนี้ที่จินตนาการตามรูปภาพต่างแบบนี้
เขาเรียกว่าแพริโดเลีย
มันเป็นอาการที่จิตใต้สำนึกของแต่ละคนเนี่ยจินตนาการกันออกไป
ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกัน
มองสิ่งเดียวกันแต่เห็นไม่เหมือนกันอย่างนี้เหรอ
คุณเห็นว่าอะไรถ้าอย่างนั้นถ้าเป็นคุณคุณเห็นว่าอะไรคะอย่างนี้

จริงดูผมก็มองเห็นเป็นควันเท่านั้นแหละ

เห็นเป็นภาพอะไรไหม ไม่ผมไม่ได้เห็นไปในทางนั้นเลย
แต่เวลามีคนมันคิดเห็นว่าเป็นในทางอื่น
เราก็จะรู้สึกคิดไปในทางเดียวกับเขาไง
นี่ไงเนี่ยอาการแพทเดิลป๊อปนี่แหละ อ๋อพาริโดเรีย ไม่ใช่ พาริโดเรีย ไม่ใช่

จะได้ไม่ตกไปเป็นเหยื่อนะครับของพวกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วครั้งนี้แหมพอโดนจับได้
ทำเป็นทำเป็นทำเป็นเสียงแข็งตอบคืนกลับมาด้วยนะครับ

ใส่เบอร์พี่เนี่ยใส่ไว้เป็นเบอร์ติดต่อฉุกเฉิน กู้ออนไลน์ค่ะจาก ไปกู้ที่ไหนเอ่ย
กู้ออนไลน์แล้วพี่รู้เรื่องด้วยไหม คือว่าเราจะถามเนี่ย
พี่รู้จักกับเขา ไหมถ้ารู้จักอะช่วยติดต่อเขาให้ หน่อยได้ไหม คะ ร่วม กันเลยนะ ครับแล้วก็ ต้องการเอาผิดกับ
มันไม่ใช่เรื่องของพี่ที่จะต้องไปติดต่ออะค่ะฉันก็ไม่ได้แบบ
ว่างอะไรขนาดนั้นไหมอะ ก็แค่นี้ติดต่อไม่ได้
ไม่มีน้ำใจเลยนะ เอ้าฉันทำไมจะต้องมีน้ำใจอะ
ทำไมตอนไปกู้กันแล้วทำไมไม่บอกกันล่ะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจะให้คนของกูอะเอาข้อมูลมึงมึงอะ
ไม่งั้นกูไม่โทรหามึงหรอกกูบอกมึงแค่นี้แหละ เอ๊ะเดี๋ยวตอนแรกยังคุยดีๆอยู่เลยนะ
เอองงจริงคุณผู้ชมครับคุณโอปอล
ผู้เสียหายครับก็ได้แอบอัดคลิปเสียงนี้เอาไว้
ขณะที่มีผู้หญิงคนหนึ่งโทรศัพท์มาหาอ้างว่าเป็นแก๊งเงินกู้ออนไลน์
โทรมาทวงเงินแล้วกล่าวหาว่าเธอน่ะไม่เซ็นค้ำประกันเงินกู้ทั้งทั้งที่
ก็ไม่เคยกู้เงินออนไลน์เลยสักครั้งเดียว
ก็เลยส่งคลิปนี้ไปร้องเรียนกับทางเพจดราม่าแอดดิกของจ่าพิชิตนั่นแหละ
ทีมข่าวของเรานะครับเลยติดต่อไปคุยกับคุณโอปอลผู้เสียหายเธอก็เล่าว่า
เธอเองมีอาชีพขายของออนไลน์อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นแล้วถูกแก๊งเงินกู้นะโทรทวงนะ
ไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะสองรอบแล้วนะ
รอบแรกเป็นผู้ชายสำเนียงเสียงแปลกโทรมาทวงเงินเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาครับ
แต่ทีนี้ที่เห็นเป็นคลิปที่เป็นรอบที่สองรอบที่สองนี่เป็นเสียงผู้หญิงบอกว่า
คุณอะไปค้ำประกันเงินกู้ออนไลน์มานะ พอถามว่าแล้วคนกู้เป็นใคร เออ
โอ้โหคนโทรมาบ่ายเบียงค่ะไม่ตอบและหลังจากนั้นก็เกิดการทะเลาะแบบนี้
และเธอบอกว่าคุณโอปอลเนี่ยนะถ่ายคลิปคลิปนี้ไว้ได้เดี๋ยวจะเอาไปแจ้งความที่สภ.เมืองขอนแก่นค่ะ
อ้าวส่วนทางเพจดราม่าแอดดิกนะครับก็ได้นำคลิปนี้มาโพสต์พร้อมกับแท็ก
หรือว่าส่งต่อคลิปดังกล่าวไปยังหน่วยงานต่างนะโอ้โหเรียกได้ว่าหน่วยงาน
หน่วยงานตอนนี้รู้หมดแล้วนะทั้งกองปราบกองบัญชาการตำรวจนะครับ
แล้วก็ยังมีอีกหลายหน่วยงานแหละ พร้อมระบุข้อความไว้ว่ารบกวนด้วยประชาชนโดนคุกคามครับ
โทรมาแบบนี้ทำเสียงดังแบบนี้บางคนกลัวไง

กลัวแล้วก็โอนเงินให้เขาเอ้าเสร็จเขาเลย
คุณผู้ชมครับมีเรื่องนี้มาให้ได้ติดตามกัน

พี่ที่เป็นพนักงานส่งอาหารเนี่ยนะฮะ
แต่มันมีบางกรณีเกิดขึ้นเราได้มานั่งดูแล้วก็ศึกษาไปพร้อมกันว่า

เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงที่หนุ่มรายเดอร์นำออเดอร์มาส่งให้กับลูกค้าในบ้านหลังนี้

เขาบอกว่าร้านข้าวแถวนี้มีตั้งเยอะใกล้ทำไมไม่สั่ง
สั่งไกลจังตั้งธรรมศาสตร์

พอพูดแบบนี้คนสั่งคนที่เดินมารับอาหารจากของบ้านอะ
เขาก็งงอะดิเอา ก็ก็ผมอยากกินที่นู่นไง ก็แล้วมันกินไม่ได้เหรอมันยังไงอะครับ งงดิ
พฤติกรรมไม่น่ารักของพี่รายเดอร์หากคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้แล้วก็ดิฉันเอาอย่างนี้ดีกว่า
อย่าเพิ่งไปตัดสินพี่รายเดอร์ละกันบางทีการทักแบบนี้เขาอาจจะมีเจตนาอะไรสักอย่างแบบเป็นห่วงหรือเปล่า
เป็นเจตนาดีของเขาก็ได้ว่าเออก็ถ้าอยากกินกินใกล้ไม่เล่าจะได้ไม่ต้องรอนานเขาอาจจะเป็นห่วง
เป็นห่วงว่าเฮ้ยเดี๋ยวอาหารมันจะไม่ร้อน มันจะชืดมันจะไม่อร่อยอ้าวอย่างไรก็ตามพี่รายเดอร์จ๋า
ถ้าพี่รายเดอร์คนนี้อยู่นะ เราขอเป็นช่องทางนะ
ให้พี่ได้ชี้แจงหน่อยสักประโยคสองประโยคก็ยังดีค่ะพี่
คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของพี่น้องกันหน่อย
เฮ้ยสนุกสนานจริงนี่ครับ
คุณดูสิครับกำลังนั่งกันอยู่สนุกสนาน
เออแต่ว่ามีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น
เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้มันคือเหตุการณ์อะไร

มาในเบรกนี้นะครับย้ำเตือนกันเรื่องของการป้องกันตัวเองนะ
ห่างค่ะ มีเรื่องของโควิดสายพันธุ์ใหม่ออกมา

เขาบอกว่าตัวนี้มันกลายพันธุ์ใหม่
แล้วมันมีความสามารถในการหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันด้วย
ต้องระวังนะมีโอกาสที่จะระบาดไปทั่วโลกเหมือนกัน

ช่วงนี้มาสนุกสนานกันกับเด็กน้องหนู
ในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
สบัดข่าวเด็ก ตัวเล็ก

แต่อย่างนี้พอไม่มีเวลาก็ฝากคุณพ่อเลี้ยง

ถ้าเกิดฝากให้พี่ชายเลี้ยงครับ เออ

โอ้โห ข้าวจะเข้าปากน้องคนเล็กอยู่แล้ว

นี่เขาเรียกว่าข้าวไม่ถูกปาก

โอ้ยตายแล้วแกล้งน้องอะ

แต่อย่างนี้เป็นความน่ารักของพี่ชายที่ดูแลน้องนะครับ
คุณแม่รู้เลยว่าแกล้งน้อง

คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการเลือกตุ๊กตาเล่นที่เล่นได้ทั้งวี่ทั้งวัน
เต้นได้เมามันจริงไปดูซิว่าเต้นยังไงฮะ

นี่นี่ตุ๊กตาเต้นได้

เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวนั้นตัวที่ห้าใช่ไหมตัวที่ใหญ่ที่สุดอะ
ใช่มีห้าตัว เต้นกันสนุกเลยเห็นไหม มีห้าตัว
ตัวที่ใหญ่ที่สุดใส่เสื้อสีขาวน่ะ
ผมไม่ชัวร์ว่าใส่ถ่านกี่ก้อนนะ

เป็นตุ๊กตาที่เหมือนคนมากเลยนะคะ
คนนี้แหละเป็นน้องหนูก็เต้นตามตุ๊กตา

เหตุการณ์เนี่ยนะมันเป็นยังไงกันนะ
นี่นี่โอ้ยได้

โหแล้วทำไมต้องทำกันขนาดนี้เฮ้ย

สรุปแล้วเรื่องราวมันจะจบแบบไหน

คู่กัดสะบัดข่าว
เนี่ยเวลาสระผมอะผมมันเปียกอะ

จะใดเองมันก็เมื่อยแขนได้นะมันเมื่อยแขน
บางทีก็อยากจะใช้คนเป็นแฟน
ไดแทนหน่อยสิ

ใดให้ก็ได้แต่ใดแบบนี้เอาไหมล่ะ
เออ

โอ้โห คุณคะล้างหรือยังคะคำถามแรก
เอ้าแล้วดูสิครับแหมคุณผู้หญิงก็คงจะแบบเออเธอใดเก่งจังเลยมือเธอยาว
สาวผมฉันได้สุดโคนเลยเชียว
โอ๊ยคุณค่ะแต่ใช้มือดีกว่าไหมล่ะคะ
ก็คุณผู้หญิงเขาไม่รู้อะเนาะ

ลองหันมาสิเอ้ามาโทษเธอ มาโถ
เอาขามาเล่นบนห่วงอย่างนี้ได้ไงเดี๋ยวคืนนี้ทำโทษเด็กดื้อ
เด็กดื้อเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
เด็กดื้อต้องโดนโดนใดผมต่อนี่แหละค่ะแต่ว่าใช้มือแทน
ก็ทำไปเถอะดีแล้วมันอาจจะเมื่อยมือหน่อยแต่อุ้ยไม่
อย่านะอย่านะ
เอาเป็นว่าก็ขอบคุณขอบคุณแฟนนะคะที่ดูแลอย่างดี

คุณผู้ชมลากันไปด้วยความสวยความงามแล้วกัน

ติดตามด้วยและรายการต่อไปกับข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่แล้ว
วันนี้เราหมดเวลาต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ